ดูความคืบหน้าคดีที่ชายพิการแขนขาลีบที่ศรีสะเกด
ที่อ้างตัวเป็นร่างทรงของพ่อปู่ฤษีตาไฟ
ถูกหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีแจ้งความกล่าวหาว่าไปข่มขืนไปล่วงละเมิดทางเพศ
ขณะที่พาไปทำพิธีสะดอกเคราะห์นะครับ
แต่การมีเพศสัมพันธ์กับเด็กและเยาวชนไม่ว่าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตาม

ร่างทรงล่วงละเมิดทางเพศลูกศิษย์สาวยังเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และที่เป็นข่าวฮือฮา
กรณีผู้ปกครองเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี พาลูกสาวเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองศรีสะเกษ
หลังถูกนายสุรสิทธิ์พลศักดิ์หรือร่างทรงปู่ฤษีตาไฟ
ซึ่งเป็นคนพิการข่มขืนภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง เหตุเกิดช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
เรื่องนี้เกิดเป็นปมสงสัยต่อคนทั่วไปว่าคนที่มีร่างกายพิการแขนขาลีบจะมีแรงอะไรไปล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิง
แต่อีกด้านหนึ่งก็มีการขุดคุยว่าร่างทรงปู่ฤาษีตาไฟที่อาจแกล้งทำตัวพิกลพิการ
กระทั่งนายสุรสิทธิ์ได้เข้ามอบตัวต่อตำรวจในที่สุด
ที่ผ่านมาหลักฐานการข่มขืนยังคลุมเครือว่าปู่ฤาษีร่างกายพิกลพิการจะทำการข่มขืนเด็กหญิงจริงหรือไม่
ซึ่งหลักฐานสำคัญที่ชี้ชัดคงไม่พ้นกระบวนการตรวจตามขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะการตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อเทียบเคียง
ซึ่งล่าสุดพลตำรวจตรีสุรเดชเด่นธรรม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษระบุว่า
ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ส่งไปตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสามจังหวัดนครราชสีมายืนยันได้พบคราบอสุจิในช่องคลอดของเยาวชนหญิงซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญ
ซึ่งก่อนหน้านี้แพทย์โรงพยาบาลภูสิงห์ได้แจ้งผลการตรวจร่างกายของเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีแล้วว่าพบร่องรอยถูกร่วมเพศอย่างชัดเจน
พร้อมเผยว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรอตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของนายสุรสิทธิ์โดยให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดไปแล้วและได้รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากผู้เสียหายรายอื่นเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีโดยพนักงานสอบสวนจะได้นำสำนวนส่งให้กับพนักงานอัยการนอกจากนี้เตรียมให้พนักงาน
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน

ขณะที่ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก
เยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี พร้อมพ่อและแม่
ได้กลับไปอยู่บ้านพักในอำเภอภูสิงห์แล้ว
โดยทั้งหมดมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น
และเยาวชนหญิงได้กลับไปเรียนหนังสือตามความต้องการแล้ว
โดยตลอดเวลาเกือบหนึ่งเดือนที่มาอยู่ในการดูแลของบ้านพักเด็ก
เจ้าหน้าที่ได้เยียวยาสภาพจิตใจ

โดยพ่อของเยาวชนหญิงเปิดเผยว่า
ขณะนี้สภาพจิตใจยังไม่เต็มร้อย
เพราะบางครั้งยังระแวงนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาว

ที่นายสุรสิทธิ์มาก่อเหตุล่วงเกินลูกสาว

จิตใจอย่างพิการอีกด้วย

พ่อกับแม่เสียใจที่สุด

พ่อกับแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

คุณทำผิดก็รับโทษไปเถอะครับ

ผู้ก่อเหตุก็ต้องรับกรรมที่ตัวเองนั้นเกาะขึ้น
และเป็นอุทาหรณ์สำคัญสำหรับผู้ที่มีความเชื่อ

ก่อนเชื่อควรใช้หลักคิด
วิเคราะห์บนพื้นฐานความจริงจะดีที่สุด
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน